คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
พบกับผมคิงพีรวัตรอัธนาคครับ
พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปคุยกันกับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับ
ถึงเส้นทางการทำธุรกิจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ประสบความสำเร็จครับ
วันนี้ครับเราพูดคุยกันกับคุณสินีนาฏประเสริฐภักดีหรือว่าพี่เอ๋นะครับ
เจ้าของธุรกิจบ้านลูกชุบครับพี่เอ๋สวัสดีครับ

พี่เอ๋ครับ เกริ่นให้ฟังเบื้องต้นหน่อยได้ไหมครับว่า

เริ่มต้นจากคุณแม่ทำขนมลูกชุบมาเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วก่อนนะคะ
จริงคุณแม่ก็เป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งที่อยากมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมในชีวิตประจำวัน
ก็เลยขวนขวายจะหาทำนู่นทำนี่ขาย ก็เลือกมาหลายรายการ ปรากฏว่าไม่ลงตัว ก็เลยมาเลือกตัวลูกชุบที่จะทำขาย ในชั่วโมงนั้นแม่บอก ครับ
ว่าขนมลูกชุบที่มีขายอยู่ในตลาดเนี่ยที่เขาทำสวยก็ไม่ค่อยอร่อย

แม่ก็เลยวางจุดขายของตัวเองเอาไว้ว่า
เราจะต้องมีลูกชุบที่ทั้งสวยและอร่อยขายให้กับลูกค้าของเรา
นี่คือจุดเริ่มต้นที่แม่วางไว้
ทีนี้ช่องทางการขายมาจนถึงวันนี้ครับ สี่สิบหก ปีแล้ว
บ้านลูกชุบมีช่องทางการขายยังไงบ้างและลูกค้าเราเป็นใครครับ

เพราะว่าเราไม่ค่อยขวนขวายมากในเรื่องการขาย

ทำแจกก่อนแล้วก็ทำให้คุณนุ่นชิมคุณนี่ชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แม่ก็ประมาณว่าไม่ได้อยากทำใหญ่โต
แค่อยากมีตังค์ไปทำบุญเท่านั้นเอง

แม่เขาก็จะทำอยู่ในบ้านไม่เปิดหน้าร้าน
ทำอย่างนี้อยู่เป็นนานจนกระทั่งเราเนี่ยมารับช่วงต่อแม่เนี่ย
ถึงได้ออกมาเปิดหน้าร้านแล้วก็ขายในวงกว้างขึ้น

ก็ไม่เยอะนะคะ สาม สาขาเองค่ะ
ที่กรุงเทพก็มีสองแห่งที่จรัญสนิทวงศ์ซอยห้าสิบ
แล้วก็ถนนอรุณอมรินทร์ใกล้โรงพยาบาลศิริราชนะคะครับ
ต่างจังหวัดก็มีที่ปากช่องที่เดียว
แล้วที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราทำจากในบ้านไม่ได้มีหน้าร้านอะไรใหญ่โตใช่ไหมครับ
แล้วลูกค้าของเราหาจากไหนอะครับพี่เอ๋ตอนแรก
น่าจะเป็นลักษณะปากต่อปาก คน หนึ่งซื้ออร่อยก็อะบอกต่อกันเรื่อยๆ อืม
แล้วก็คนอื่นก็มาซื้อตามแล้วช่วงแม่มาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
เราก็เริ่มเอาไปฝากขายตามร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียง
จริงแล้วเห็นว่าลูกชุบนี่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากเลย
พี่เอ๋เล่าเกล็ดความรู้ประวัติศาสตร์ของลูกชุบให้ฟังหน่อยสิ
เอาเท่าที่รู้นะคะ ตอนที่เริ่มทำลูกชุบเนี่ย
เราก็ศึกษาว่าลูกชุบเป็นขนมประเภทไหนมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ
สมัยนั้นเนี่ยเราก็มีข้อมูลว่าขนมลูกชุบเนี่ยเป็นหนึ่งในขนมที่มาจากโปรตุเกส
เดียวกับทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ส่วนตัวเองในฐานะที่ทำขนมตรงนี้มานานเนี่ย
เรามีความรู้สึกว่าลำพังภูมิปัญญาของคนไทยเรา
แค่เอาถั่วมากวนแล้วก็มาเชฟเป็นขนมรูปร่างต่างๆเนี่ย
คิดว่าคนไทยทำเองได้คิดเองได้โดยที่ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใคร
เพราะในตำนานที่เขาบอกว่าเราก๊อปปี้มาจากขนมมาซิแพนของยุโรปเนี่ย
ตัวมาซิแพนเนี่ยเราก็ซื้อมาลองทำดูแล้วมัน
มันก็ไม่ได้อารมณ์ของลูกชุบเลยอะ อืม
เป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นการคิดพ้องกันของผู้คนที่อยู่ในภูมิภาคที่แตกต่างกัน
ถ้าย้อนกลับไปในวันแรกอะครับ เห็นบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้ชื่อว่าบ้านลูกชุบด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่แม่เริ่มทำขนมลูกชุบขายเนี่ย
คุณพ่อรับราชการอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีตำแหน่งพาณิชย์จังหวัด
แล้วแม่กับพ่อเขาก็เลยตกลงร่วมกันว่าเออเราทำขนมขายเนาะใช้ชื่อลูกชุบพาณิชย์ดีไหม แล้วทำไมจากลูกชุบพาณิชย์ถึงเปลี่ยนมาเป็นบ้านลูกชุบล่ะครับพี่เอ เราก็พยายาม
อยากจะทำให้แนวโน้มของขนมที่เราทำเนี่ยมันเคลื่อนไปข้างหน้า อยากให้มันมีอะไรใหม่บ้าง ถ้าบอกว่าเป็นลูกชุบพาณิชย์เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าจะโบโบซะหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็พยายามจะใส่ความทันสมัยเข้าไปในรูปแบบของขนมที่เราทำถ้าเรายังเป็นลูกชุบพาณิชย์อยู่เนี่ยมันเหมือนมันจะไปคนละทางอะค่ะ ครับ
ก็พยายามเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นที่ครอบคลุมแล้วก็เข้าใจได้เลย
ตอนแรกๆเนี่ยลูกชุบพาณิชย์ที่ทำมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพวกสินค้าลูกชุบของเราหน้าตาเป็นยังไงครับพี่เอ
ชุดเดิมที่แม่เขาทำมาเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากลูกชุบภาพผลไม้รวม ก็เป็นชุด original ของเรา แล้วต่อมาเราก็จะมีพวกส้ม ท้อ ผลไม้มงคล แล้วก็เชอรี่ ไล่เรียงตามลำดับมาก็ค่อยๆคิดอะไรใหม่มาเรื่อยๆ
แต่ก็ยังไม่หลากหลายมากนักมาหลากหลายมากนักตอนที่เริ่มมาจับต่อจากแม่มากขึ้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมถามต่อเลยกันแล้วกันครับว่าวันที่คุณแม่ถ่ายโอนธุรกิจมาให้พี่เอ๋รับช่วงต่อเนี่ยครับพี่เอ๋วางเป้าหมายไว้ยังไงครับ
ไม่ใช่เป้าหมายทางตัวเลข แต่เป็นเป้าหมายทางด้านวิธีคิดในการทำงาน ว่าเราอยากจะพัฒนาสิ่งนี้ให้ดีขึ้น มีมูลค่ามากขึ้น
แล้วถ้าไปได้ไกลถึงขนาดที่ว่าจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ด้วยเรายิ่งยินดี
ทำยังไงเนาะให้คนที่มาเมืองไทยแล้วเขาคิดถึงขนมลูกชุบแล้วเขาอยากจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน
ทีนี้พอพี่เอ๋มีความตั้งใจที่อยากจะต่อยอดธุรกิจบ้านลูกชุบที่รับต่อมาจากคุณแม่ให้ไปต่อได้ไกล
แล้วก็เป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจของคนไทยของขนมไทยเนี่ยครับ แล้วพี่เอ๋มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ มีใครเป็นเพื่อนคู่คิดในเส้นทางธุรกิจนี้บ้างครับ
ก็มีทีมงานที่ทำงานด้วยกันมานานไม่ทิ้งกัน เราก็อยู่ด้วยกันมาสี่สิบปีมั่งสามสิบปีมั่งยี่สิบปีมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าแทบไม่ค่อยมีการเปลี่ยนบุคลากรเข้าออกเท่าไหร่เลยอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันทำช่วยกันคิด อืม
และที่ปรึกษาทางธุรกิจล่ะครับ คนที่คอยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆ
ก็มีธนาคารกรุงเทพมั้งคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบุญคุณกับเรามาก เรากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า เราจะเดินมาถึงวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีธนาคารกรุงเทพเป็น backup ให้
เพราะว่าในการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงินทุน แล้วเราเองก็ไม่ได้ร่ำรวยมา เราก็ทำของเรามาเรื่อยๆ เวลามีเงินเยอะเราก็ทำแยะ เวลามีเงินน้อยเราก็ทำน้อยตามกำลังของเราไป
แต่ในบางครั้งเนี่ยในการทำงานเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้เงินทุนเยอะกว่าที่เรามีอยู่ แล้วก็ได้อาศัยแบงก์กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ ได้เป็นที่พึ่งพายามยาก
การเปลี่ยนแปลงที่พี่เอ๋มองมันมีผลต่อลูกชุบของเรายังไงบ้างครับ
วันนี้เนี่ยเรามีลูกชุบดีไซน์ใหม่ที่กล้าบอกได้เลยว่ายังไม่มีใครตามเราทัน
เรามีการเพิ่ม skill ให้กับบรรดาทีมงานของเรายังไงบ้างครับ กับทุกอย่างที่เรามุ่งเดินไปข้างหน้าแบบนี้ครับ
จริงๆมันเริ่มต้นจากการที่เราค่อยๆยุแยงตะแคงรั่ว ก็คือจริงๆทุกคนน่ะไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงหรอกแต่เราค่อยๆใส่วิธีคิดเข้าไปเรื่อยๆ หืม
กว่าที่เราจะเดินมาถึงจุดนี้มันต้องผ่านขั้นตอนของการอดทน แล้วก็รอคอยให้ทีมงานของเราเนี่ยขยับตัวให้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราพูดปั๊บแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการเลย
เพราะว่าในการทำงานเนี่ยตัวเองเป็นแค่คนคิดแล้วก็วางแผน ไม่ได้เป็นคนที่ลงมือเองงั้นเราก็อดทนคอยรอเวลาให้ ให้ข้าวมันสุกใช้ความพยายามทีละน้อย ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเขาจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยกล้าบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จละ สิ่งที่เราอดทนรอคอยเวลามาหลายปีให้แต่ละคนขยับแต่ละคน เริ่มที่จะคิดที่จะทำอะไร
ว่าเขาเองก็ภูมิใจที่เขาได้ทำสิ่งใหม่ออกมาได้ เขาก็เลยเริ่มสนุกที่จะเล่นกับเรา
ผมชอบคำที่พี่เอ๋พูดเมื่อกี้นะครับว่าสนุกที่จะเล่นกับเรา
แต่จริงแล้วเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งบางคนมองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เครียดสิมันต้องเป็นเรื่องที่จริงจังสิ
พี่เอ๋จะยิ้มตลอดเวลาและ ใช้คำว่าเล่น กับสนุก็ เครียด

ถามว่าไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นเลยเหรอไม่ใช่
แต่เราเราวางใจได้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ทีมงานของเราจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม
และเมื่อเขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเขาก็จะมีขีดความสามารถมากขึ้นที่จะเรียนรู้ต่อไปให้มากขึ้น
กลยุทธ์ที่น่าสนใจในการทำการตลาดที่ทำให้บ้านลูกชุบเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาลูกค้าครับพี่เอ
เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้ให้อะค่ะถึงแม้ว่าลูกค้ามาซื้อขนมเราเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายที่ได้รับเงินจากลูกค้าแต่เราอยากเป็นผู้ให้มากกว่า
ก็คือเราอยากให้เกิดสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกได้ว่าลูกค้ามาซื้อขนมเราเนี่ยเขาได้มากกว่าที่เขาคิด
คือให้ลูกค้ามากกว่าที่ลูกค้าคิดว่าเขาจะได้ งานที่เราทำอยู่เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ค่อยมีเงินเหลือหรอกค่ะ
ก็ทำไปใช้ไปเฉยๆ ไม่ได้มีกำไรอะไรมากมาย บางคนอาจจะบอกว่าลูกชุบเราราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ยอมรับค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจทำของดีขาย เราไม่อยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่า เอ้ยเมื่อก่อนอร่อยกว่านี้ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยเลยอะไรเงี้ยไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกอย่างนั้น เราก็พยายามจะคงคุณภาพไว้ให้ดีที่สุด และถ้าได้มากกว่านั้นก็คือทำให้มีคุณภาพดีกว่าเดิม
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ น่าจะเห็นคำตอบแล้วแหละว่าทำไมบ้านลูกชุบถึงยืนหยัดอยู่ได้อย่างแข็งแกร่ง แม้ว่าหลายครั้งจะมีบททดสอบเข้ามาธุรกิจอื่น อาจจะมีเซเซอาจจะล้มไปบ้าง แต่ว่าบ้านลูกชุบยังคงยืนหยัดได้เคียงคู่กับลูกค้า
สิ่งหนึ่งก็คือการดูแลใจแล้วก็ การได้ใจของลูกค้าถูกไหมครับ พี่เอ๋มีจุดแข็งอื่นๆอีกไหมครับที่ทำให้แบรนด์ของบ้านลูกชุบประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ครับค่ะ ค่ะ
พี่เอ๋มองยังไงครับ แล้วจะต่อยอดได้ยังไงอีกบ้างครับค่ะ
เห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะจัดเตรียมเป็นเหมือนสถานที่ที่ให้คนต่างชาติได้มาลองเรียนรู้เกี่ยวกับลูกชุบด้วยเหรอครับพี่เอโปรเจกต์นี้
เออจริงๆต้องบอกว่าบ้านเรือนไทยของเราเนี่ยมีอยู่แล้วสร้างมา สามสิบห้า ปีแล้ว เป็นบ้านที่คุณพ่อรักมาก แล้วก็อยู่ที่บ้านนี้จนกระทั่งเสียชีวิตไปที่บ้านหลังนี้เลย
เมื่อคุณพ่อจากไปแล้วก็ได้รีโนเวทบ้านใหม่ทำให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่คนในซอยสามารถจะมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
เรือนไทยเนี่ยเราก็กะว่าอยากจะทำเป็น demonstrate วิธีทำลูกชุบให้นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าที่อยากจะดูเนี่ยได้ได้ดูว่า
ทำเองแล้วก็เอากลับบ้านไปได้ด้วยมีกล่องใส่ให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ

กำหนดที่เปิดแน่นอนตอนนี้น่าจะเป็น ยี่สิบหก กันยายนปีนี้ค่ะ
คุยกันมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้พี่เอช่วยสรุปเคล็ดลับ
หรือว่าแชร์ไอเดียสำหรับคนที่ทำธุรกิจ
ไม่รู้ว่าวิธีคิดของเราจะใช้ได้กับคนอื่นไหมเนาะ
แต่อย่างแรกก็คือว่าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ถ้ายังไม่ได้อย่างที่ต้องการจะให้เป็นเราก็อดทนรอคอย
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำงานด้วยความรู้สึกที่ไม่ทุกข์
ก็คือมีความสุขกับการทำงานให้ได้
แต่ไม่ใช่ว่าชีวิตไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะ
เพียงแต่ว่าเรามองในแง่ดีและข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้น
ทุกคนครับวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันกับธุรกิจของบ้านลูกชุบ

กว่าจะมาเป็นบ้านลูกชุบได้แบบทุกวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง

เมื่อ สี่สิบหก ปีก่อน จุดเริ่มต้นจากลูกชุบพาณิชย์ในรุ่นคุณแม่
มาสู่รุ่นของพี่เอ๋ครับที่เข้ามารับช่วงต่อ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านลูกชุบ
สานต่อความอร่อย และก็เติมเต็มด้วยไอเดียสร้างสรรค์ทำให้มีรูปแบบที่หลากหลาย
เพิ่มคุณค่าให้กับลูกชุบกลายเป็นขนมไทย
เป็นลูกชุบไทยสไตล์โมเดิร์น
และเราก็จะเห็นนะครับว่ากลยุทธ์ทางการตลาดนั้นสิ่งสำคัญก็คือการดูแลใจครับ
การส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับลูกค้า
เพราะว่าลูกชุบนั้นจะว่าไปแล้วไม่ใช่แค่ของกินนะครับ
เป็นทั้งของขวัญของฝากของที่ละลึก
เป็นการตลาดที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก
การส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับลูกค้า
แล้วก็ทุกๆคนจากบ้านลูกชุบได้ส่งต่อความอร่อยไปถึงบ้านลูกค้า
นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจ และเราได้มาร่วมเรียนรู้กันในวันนี้ครับ
บ้านลูกชุบ ขนมแห่งความสุข
สุขที่ได้กิน สุขที่ได้ให้

พี่เอ๋สินีนาฏประเสริฐภักดี
เจ้าของธุรกิจบ้านลูกชุบเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ

จะเป็นธุรกิจไหน รอติดตามกันด้วยนะครับ

คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears. เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธนาคารกรุงเทพ